หนูอ่านไม่ออกอะพี่

พี่ดาวขำมินรับรักหนูแล้ว

พี่พอจะมีรูปปั้นถูกๆให้หนูป่ะรูปปั้นแก้บน

มีความเชื่อว่าหากบนด้วยม้าลายเนี่ยจะทำให้คุณแคล้วคลาด
รูปปั้นฐานเงินฐานไก่ราคาถูกที่สุด

ไก่เงินไก่ทอง ใช่ รูปปั้นควายเนี่ย
เชื่อในเรื่องการป้องกันโชคร้าย
นี่คือตุ๊กตารูปปั้นแก้บนทั้งสามแบบ
คุณคุณจะใช้ตัวช่วยไหม คุณจะตอบว่ารูปปั้นแก้บนชนิดไหนราคาถูกที่สุดสองครั้งค่ะ ใช้ดีกว่าครับ
ม้าลายครับ แล้วก็ไก่ครับ ม้าลายและ
และรูปปั้นแก้บนม้าลายหนึ่งคู่ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาท
รูปปั้นแก้บนลูกไก่หนึ่งคู่ค่ะราคาอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท
รูปควายคู่นี้ราคาอยู่ที่
สองร้อย ยังยังไม่ช่วยกันเค
ช่วยอยู่ไง เออ นี่ไง
ปกตินิวแซนกับอาร์ตี้นี่ขนเยอะไหม?
ขนเยอะไหมอ่าส่วนใหญ่จะเป็นขนกลางคืนครับ เวลาบ้านใครปิดไว้แล้วก็แงะ
ใช่ ทำไมเราเป็นมิตรขนาดนั้นน่ะ ใช่ครับ

มิจฉาชีพมิจฉาชีพแล้วเล่นต่อหน้าพวกเขานะเราอายจังเลยอะ
ค่ะท้อมีไว้ให้ลิงถือค่ะ แน่ เอ้ ท้อแท้มาจาก
จีนนี่ครับผมนี่คือผลิตภัณฑ์กำจัดขน แต่มาจากเมืองจีนมายังไงก็
ถึง พอจะถึงไทยถึงไทยถึงไทยเลี้ยวถึงไทยเลี้ยวถึงไทยเลี้ยวถึงไทยเลี้ยว เอาทำไมมาจากเมืองจีนมา เฮ้ย เอามาจากเขานี่แหละค่ะ
แว็กน้ำผึ้งกำจัดขนชลิตา
แว็กกำจัดขนที่ทำจากธรรมชาติไม่มีสารเคมีเจือปน ค่ะ

อุปกรณ์กำจัดขน ขูดตรงไหนร่วงตรงนั้นเลย ค่ะ

มีขนอย่างนี้ก็ถูน้ำก็คล้ายสครับ
เนาะกึ่งสครับก็หมุนหมุนหมุนหมุน
ทำให้คุณมีผิวที่เนียนนุ่มมากยิ่งขึ้น

ขนตรงไหนก็วนตรงนั้นมีขนหน้าอกก็วนขนหน้าอก

มีขนตรงไหนก็วน
อ่าแล้วแต่จะเดิน ใจหายใจคว่ำ
คุณสุภาพสตรีครับ ครับ
เลิกต้มน้ำร้อนทำการถอนขนกันสักที

อันนี้หวีดนะฮะสูตรอ่อนโยนเหมาะกับทุกสภาพผิว
ได้เวลาบอกลาแหนบ พร้อมเผยผิวใหม่
ไร้ขนดูเรียบเนียนไม่มีที่ติ
นี่กำจัด ขนถึงรากถึงโคนครับ
ดึงขึ้นมาโอ้ยดูแล้วผิวหน้าสัมผัส
นี่ผลิตภัณฑ์กำจัดขนทั้งสามแบบสามชนิดนี้ค่ะ

เนี่ยดูนะเป็นหลอดเป็นครีม ค่ะ
อ่านี่คือคำถามข้อที่สามค่ะมีมูลค่า แปดพัน บาท
ผลิตภัณฑ์กำจัดขนทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

อุ้ย ดีนะได้ยิน ฝน

คุณ ปกติถอนขนกันเล่นๆไหม ครับ

ผู้หญิงนี่ไม่ได้เลยนะเวลามีขนแล้วรู้สึกอุ๊ยมันลกลุงลังอะ
ก็เป็นอุปสรรคกับคุณนะสิอย่างนี้ ลองดูครับ
ตัวช่วยหมดแล้ว ต้องตอบให้ถูกเท่านั้นถึงจะรอด ครับผมครับ

อันที่สามนิวีดครีมกำจัดขน

ถ้าตอบผิดรอบนี้กลับบ้านมือเปล่าเลยนะ
ครับ ผม อันตัวเนี้ยไหมน่าจะถูกสุด ต้องถูกเท่านั้น
ยืนยันครับอาจารย์ครับอุปกรณ์กำจัดขนเป็น สิ่งที่ถูกที่สุดบนโต๊ะนี้ครับ ครับ
ครับผม งั้นพี่จะเฉลยที่แว็กน้ำผึ้งค่ะ ผลิตภัณฑ์กำจัดขนแว็กน้ำผึ้ง
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ และหวีดกำจัดขนราคาอยู่ที่
เอาล่ะเอาล่ะตอนนี้นะ ตอนนี้นะอุปกรณ์กำจัดขนต้องถูกกว่า เก้าสิบเก ถูกแล้วฮะเก้าสิบเก้าเนี่ย
ถ้าแพงกว่า เก้าสิบเก้า นิวแซนและอาร์ตี้กลับบ้านเลยนะคะต้องถูกกว่าเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
ถูกกว่าหรือเปล่า ถูกกว่าครับถูกกว่าถูกกว่า ต้องถูกกว่าเท่านั้นค่ะ
ออกมาเป็นศูนย์นะ และราคาอยู่ที่
ตอนแรกมีลังเลอะ มีลังเลเกือบแล้ว ลังเลครับ
แต่สุดท้ายก็ผ่านมาได้ค่ะอุปกรณ์กำจัดขนเป็นราคาที่ถูกที่สุดค่ะ

อง โอ้ อย่างหวุดหวิด ตอนแรกไขว้เขวนะตอนแรกพุ่งใจไปที่อะไรที่หวีด อย่างหวุดหวิด
ที่น่าจะเป็นหวีดครับ
เกือบแล้วค่ะผ่านข้อที่สามมาได้ค่ะตอนนี้รับเงินสะสมแล้วค่ะ แปดพัน บาท
มาแบบไม่มีตัวช่วยเลยแต่ก็ทำได้เก่งมาก
ถ้าคุณไปต่อเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรอคุณอยู่ สินค้ายังไม่รู้ว่าคืออะไร
ตอบไหม ตอบไหม สี่พันนะคนละสองพัน เราต้องได้มากกว่านี้ เราต้องสนุกกว่านี้ อะ มาครับ
พี่ชอบการบิ้วกันว่าเราต้องสนุกมากกว่านี้ เราต้องได้เงินมากกว่านี้ ครับ
ขอแบบหันไปจับมือกันแล้วฮึกเหิมกว่านี้หน่อยแล้วคุยกัน
เฮ้ อันนี้คุณคุยกันแล้ว
อ๋อเป็นภาษาฮิปไม่ใช่ฮิปอะไรอะ โอ้ยตกลงว่า ฮิปโปครับ

ตอบ ถ้าไปต่อค่ะข้อต่อไปมีมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะคำถามเหมือนเดิมค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ ไปต่อแล้วมาเจอซอสสามขวดนี้ไม่รู้ตัดสินใจถูกหรือผิดพวกเขา
จะพิชิต หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทได้หรือไม่ช่วงหน้ามาลุ้นกัน

โอ้โห นับวันจะคบไม่ได้เข้าไปทุกทีแล้ว
เอาไว้ทำไมอะนะ เราหาเจอเราก็กินดิ แล้วแกล้งทำเป็นไม่รู้ เฮ้ย นี่ นี่ ใครที่ดูรายการวันนี้ไม่ทันหรือเซลฟี่ร่วมกับรายการแกงป่วนด้วนราคาบนหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ไม่ทันก็สามารถดู
หลังแบบเต็มๆและเซลฟี่กับหน้าจอรายการ
แกงบวนดวลราคาได้ที่ YouTube Channel ช่องไทยรัฐ หรือไปหากับมุกของแก๊งป่วนได้ที่ YouTube Channel ที วี Thunder Official หรือ Facebook แก๊งป่วนด้วนราคา แค่นี้คุณก็จะมีภาพเซลฟี่เอาไว้ร่วมสนุก